คุณผู้ชมครับเรามาติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
อาจารย์ก็วิเคราะห์เรื่องของการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดเหมือนกัน
แล้วบอกว่าถ้าการเมืองไม่นิ่งจะส่งผลต่อเรื่องอื่นหรือเปล่า
เรื่องของเศรษฐกิจด้วยและอย่างเมื่อวานนายกก็ประชุมเกี่ยวกับทีมเศรษฐกิจด้วยนะฮะ
ติดตามประเด็นเหล่านี้ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ครับขอบคุณครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ประเทศไทยก็เดินทางมาถึงจุดที่ คุณบุ๊กบอกคือการเมืองไม่นิ่ง
พอการเมืองไม่นิ่งมันจะนำไปสู่สถานการณ์ความคลอนแคลน ทางด้านเสถียรภาพของรัฐบาล
คนที่อยู่กับข่าวมานานๆอย่างผมเนี่ยผ่านมาการเมืองมาหลายยุคหลายเหตุการณ์
เราจะพบว่า พอวันหนึ่งการเมืองมันไม่นิ่ง เสถียรภาพรัฐบาลทำท่าจะมีปัญหา

มันจะนำไปสู่ การแก้ปัญหาที่เรียกว่าเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบ
โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ ทุกประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย
เราเจอปัญหาเรื่องที่เกิดจากโควิด

แล้วก็นำไปสู่ปัญหาด้านเศรษฐกิจคนลำบากกันทั่วไปหมด
รัฐบาลทุกประเทศก็กำลังฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจ
เรื่องปากท้องของประชาชนเป็นเรื่องใหญ่
ฉะนั้นก็คิดโครงการขึ้นมาสารพัดสารพัน
แต่ว่า ถ้า ปัญหา เรื่องเสถียรภาพรัฐบาล ไม่นิ่ง
การแก้ปัญหาก็เหมือนเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบอย่างที่ว่า
ศักยภาพแก้ปัญหาอยู่ในภาวะเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบ
อันนี้ เป็นเรื่องสำคัญมาก
คิดอะไรขึ้นมา พอลงไปขับเคลื่อนแก้ปัญหา มันก็ติดขัด
ฝ่ายนโยบายคิดอะไรขึ้นมา ฝ่ายปฏิบัติก็มีปัญหา
ฉะนั้นนโยบายดีที่ออกมา น่าเป็นห่วงครับ ว่ามันจะเดินไปสู่จุดที่ เป็นไปตามนโยบายหรือไม่
มันเกิดสภาพนโยบายดีแต่มีปัญหาในทางปฏิบัติ เพราะการเมืองไม่นิ่ง
ที่เรียกกันว่า นโยบายแก้ซอฟต์โลน
แล้วก็มีคำคำหนึ่งผมชอบมากเลยโกดังพักหนี้
หรือที่เรียกว่าซอฟต์โลนมาแล้วห้าแสนล้านบาท
เงินห้าแสนล้านบาทตอนนี้ เป็นยังไงครับ
ปล่อยกู้ออกไปแล้วหนึ่งแสนสามหมื่นล้าน

เหลืออยู่ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้าน
ไอ้สามแสนเจ็ดหมื่นล้านนี่แหละครับ
เขาจะนำเข้าไปสู่ที่เรียกว่าโครงการโกดังโกดังพักหนี้
เป็นยังไงฮะโกดังพักหนี้
ท่านฟังนะฮะ จะเป็นการเปิดโอกาสให้ลูกหนี้ธนาคารที่จะเข้าร่วมโครงการ
สามารถ ที่จะโอนทรัพย์ที่มีอยู่ มาชำระหนี้ที่มีอยู่กับธนาคาร

ลดภาระผ่อนส่งหรือปลดหนี้ได้

และยังไงมันจะมีสัญญาที่จะซื้อสินทรัพย์ที่จะเป็นหลักประกันคืนได้ในเวลาที่กำหนด
คือเอาหนี้ไปพักไว้

ถ้าสินทรัพย์นั้นเป็นสินทรัพย์ที่ หารายได้ได้ด้วย
เช่นอะไรฮะเช่นรีสอร์ทเช่นโรงแรมเช่นสนามกอล์ฟเช่นร้านอาหารพวกเนี้ย
ในช่วงที่ เอาหนี้ไปเก็บไว้เนี่ย
หนี้ก็สามารถขอเช่าสินทรัพย์ดังกล่าวจากธนาคาร
เพื่อนำมาประกอบธุรกิจอย่างได้ต่อเนื่อง

พักหนี้ไว้พักต้นพักดอกไว้

มีสนามกอล์ฟก็เปิดสนามกอล์ฟต่อ
แต่นี่พักเอาไว้
อันนี้มันจะทำให้ธุรกิจเหล่านี้
โอ้โหหายใจหายคลองหายคอคล่องขึ้นเยอะ

เรื่องนี้มันเกี่ยวยงไปถึงธนาคาร
ธนาคารจะรับลูกไปดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะว่านโยบายดีที่ผ่านมาหลายเรื่องที่จะปล่อยกู้
พอลงไปถึงในทางปฏิบัติธนาคารก็มีปัญหา
แต่คราวนี้ธนาคารเขาก็มีแรงจูงใจ
รัฐบาลให้แรงจูงใจที่เรียกว่า
ธนาคารเองเขาก็มีความเสี่ยงน้อยลง
แล้วเขาเต็มใจจะเข้าจะเปิดโกดังพักหนี้ให้มากขึ้น
อันนี้เห็นไหมครับว่าเป็นโครงการดีแต่น่าเป็นห่วงว่า
ในทางปฏิบัติฝ่ายการเมืองสั่งการลงไป
ฝ่ายปฏิบัติฝ่ายข้าราชการประจำขับเคลื่อนได้มากน้อยแค่ไหน
ในภาวะที่ สถานภาพการเมืองมันไม่นิ่ง
อันที่สอง ถ้าการเมืองไม่นิ่งเนี่ย
ปัญหาเดี๋ยวมันโผล่ตรงโน้นมันผุดตรงนี้
มันผุดตรงโน้นมันโผล่ตรงนั้นแก้ปัญหานี้ได้
ปัญหานั้นตามมาแก้ปัญหานั้นได้ปัญหาโน้นตามมา
เราจะได้เห็นภาพนายกรัฐมนตรี
อารมณ์เสีย สติสตังค์ที่จะเอามาแก้ปัญหาเนี่ย
ผมว่าจะถดถอยลงไปด้วย มันขึ้นอยู่กับว่า
ปัญหาที่มานั้นเป็นยังไงแล้วประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก
ผมเข้าใจว่าอยู่ในใจนายก ก็คือเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ
เพราะการแก้รัฐมนูลเนี่ย หลังจากวาระสามมันผ่านไปไม่ได้
สังคมก็อยากเห็นว่านายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นคนชี้นำ
จะต้องเป็นตัวนำในการที่จะคิดแก้ปัญหาต่อว่าจะทำยังไงแก้รัฐธรรมนูญให้ได้
เพราะว่านโยบายแก้รัฐมนูลเป็นนโยบายของรัฐบาล
เป็นนโยบายเร่งด่วนบรรจุไว้ในนโยบายข้อสิบสองที่เป็นนโยบายเร่งด่วนอย่างที่ว่า
ฉะนั้นคราวที่แล้วเมื่อวันที่สิบเจ็ด วาระสามมันเป็นไปไม่ได้
เมื่อเป็นไปไม่ได้พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลเขาก็ออกโรงเหมือนกระทุ้งว่าเรื่องนี้รัฐบาลต้องเดินหน้าต่อพรรคฝ่ายค้านก็เอาด้วย
แล้วมันยังไงล่ะครับ แทนที่จะเป็นว่านายกรัฐมนตรี จะถือธงนำหน้าในการแก้รัฐธรรมนูญ มันกลับตาลปัตร
มันกลับตลปัด วันนี้ก็มีข่าวออกมา แล้วก็มีคำว่าเย้ยมีคำว่าท้ามาจาก
สิ่งที่นายกให้สัมภาษณ์ด้วยบิ๊กตู่เย้ยแก้รัฐธรรมนูญทำให้ได้ก็แล้วกัน
อีกฉบับหนึ่งบอกบิ๊กตู่ท้าแก้ไขรัฐมนูล
อีกฉบับหนึ่งบอกบิ๊กตู่เย้ยกลุ่มไล่หยุดสืบทอดอำนาจให้ไปแก้รัฐธรรมนูญก่อนก็แล้วกัน
นายกพูดสองช่วงเรื่องนี้ ช่วงแรกท่านบอกว่า
ตนไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วบอกแล้วว่ารัฐบาลก็เสนอแนวทางในการแก้รัฐธรรมนูญ
แล้วส่วนว่าจะแก้ไขทั้งฉบับหรือรายมาตราก็ไปไปว่ากันเองตนเองไม่ขัดข้อง
อันนี้ช่วงแรกแรก แต่พอช่วงหลังสิครับ
พอช่วงหลังเนี่ยท่านบอกว่าผมไม่จำเป็นต้องไปสั่งใคร
ทุกคนต่างก็มีความคิด ความคิดดีๆก็มีความคิดไม่ดีก็มี
ถ้าระแวงว่าผมจะสืบทอดอำนาจก็ไปแก้กันมา
จะเลือกผมหรือไม่เลือกผมก็ไม่ขัดข้อง
ไม่เลือกก็ได้ก็ไปแก้มาแก้ให้ได้ก็แล้วกัน
นี่ มีประโยคนี้ แก้ให้ได้ก็แล้วกัน
เหมือนกับที่หนังสือพิมพ์เขาพาดหัวว่านายกเย้ย
คำถามตามมาคือ กระแสการเรียกร้องในการแก้รัฐธรรมนูล
ตอนนี้พักร่วมรัฐบาล เขาก็จะเดินหน้าต่อ
อ่าแล้วจะมีจะมีปัญหาอะไรไหม
กับพรรคแกนนำรัฐบาล อันที่สอง
ผู้ชุมนุม เรียกร้อง
เขาก็จะก่อตัวกันต่อเป็นระยะระยะก็ทำให้บรรยากาศ
ทางการเมือง มันจะมีปัญหามากขึ้นอย่าลืมนะครับว่า
วิกฤตที่เกิดขึ้นในบ้านเราที่เรียกกันว่าวิกฤตประเทศนั้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วเพราะเหตุปัจจัยมาจากการเรียกร้อง
เรื่องการแก้รัฐมนูลนี่แหละ สิบสี่ตุลาก็ใช่
พฤษภาคมธมินปีสามห้าก็ใช่ มันเกิดมาจากการเรียกร้อง
รัฐมนูลทั้งนั้น ฉะนั้นเรื่องของรัฐมนูล
ถ้ารัฐบาลคัดท้ายไม่ดีไม่แสดงความจริงใจให้คนเห็น
แล้วทำให้คนคิดว่าปากว่าตาขยิบปากอย่างหนึ่งใจอย่าง
ระวังครับปัญหาบ้านเมืองมันจะตามมา
แล้วก็จะนำไปผลไปสู่การแก้วิกฤตเศรษฐกิจที่จะมีปัญหาด้วย
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
มันส่งผลถึงกันแหละนะฮะคุณผู้ชม